คุณผู้ชมคะพูดถึงพิธีกรทั้งตลกด้วยสวยด้วย
ก็ต้องนึกถึงพิธีกรอย่างพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาพิธีกรร้องได้ให้ล้าน
แค่เห็นคนนี้เขาก็เราก็มีความสุขแล้ว
ใช่แต่ว่าตอนนี้พี่เป๊กกี้บอกว่าไม่มีความสุขแล้วตลกไม่ออก
เพราะว่ามีคนมาขโมยนาฬิกาโรเล็กหรูในกระเป๋า
ฉกไประหว่างที่พี่เป๊กกี้ไปทำงานอีเวนต์
เรือนที่วงอยู่ค่ะคุณผู้ชมโลโก้ข่าวเที่ยงไทยรัฐอาจจะบังอยู่
แต่เรือนนี้ ล้านห้าแสนอะ หลายบาท
แล้วเดี๋ยวบ่ายนี้จะไปแจ้งความแล้วนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยพี่เป๊กกี้ก็มีการโพสต์เรื่องนี้ผ่านทาง ไอ จี
บอกว่าระหว่างที่พี่เป๊กกี้ไปทำงานอีเวนต์
คือถอดนาฬิกาโรเล็กเอาไว้ในกระเป๋า
ขณะที่ขึ้นเวทีในงานอีเวนต์เมื่อคืนค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมีคนมาล้วงกระเป๋าขโมยนาฬิกาโรเล็กไป
เรือนนี้หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทนะ
ซึ่งตอนนี้กำลังเดินเรื่องอยู่ที่โรงพัก
แล้วก็สถานที่จัดงานคือพี่เป๊กกี้ก็ร้องไห้ค่ะ
พี่ร้านนาฬิกาเห็นใครเอาไปขายเนี่ยฝากแจ้งหน่อยนะคะ
เป็นข้อตัดพิเศษเพราะว่าข้อมือเป๊กเนี่ยเล็กมาก
คือมันอาจจะไม่ใช่สายปกติที่คนทั่วไปเขาใส่ได้

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐบันเทิงสอบถามไปที่คุณถาค่ะ
แฟนนุ่มของพี่เป๊กกี้แล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัว
ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะคะ
ตัวคุณถาเป็นคนช่วยดูกระเป๋าใบนี้นี่แหละให้กับพี่เป๊กกี้
แต่มันมีจังหวะที่คุณถาเองก็ต้องขึ้นเวทีด้วยกันไงคะ

พอเสร็จงานปั๊บเปลี่ยนชุดจะกลับบ้าน
ตอนนี้ก็ได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

คนที่เข้ามาขโมยนาฬิกาพี่เป๊กกี้คือใคร
เดี๋ยวไปดูวินาทีที่พี่เป๊กกี้เห็นหน้า
ผู้ต้องสงสัยจากในกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
มาแล้วนี่นี่

ไม่ได้เห็นหน้าพี่เป๊กกี้ก็จริงแต่น้ำเสียงของพี่เป๊กกี้
พี่เป๊กกี้นี่ด่าเลย ใช่นี่แหละต้องติดคุก
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมบ่ายสองโมง
ก็เดี๋ยวคุณถาเนี่ยนะคะจะเดินทางไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวาง
ส่วนพี่เป๊กกี้เนี่ยไม่ได้เดินทางไปด้วยเพราะว่าต้องไปขึ้นโชว์คอนเสิร์ตที่สวนพึ่งราชบุรี
ตอนนี้พี่เป๊กกี้บอกว่าเอาจริงนะถ้าเกิดถามถามว่าสบายใจ สบายใจส่วนหนึ่งไหม
สบายใจส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่างน้อยเห็นหน้าคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว
แล้วก็เชื่อด้วยว่าตำรวจเนี่ยจะนำตัวหัวขโมยมาได้ในวันนี้ด้วยนะคะ